การเพิ่มสลากดิจิทัลไอ้ยี่สิบล้านใบอะ
ที่ประกาศไปว่าจะไปขายในเป๋าตังค์อะ

ซึ่งการขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์เนี่ย
พูดตรงขายไม่ได้เลย
โดยมีนายสุรยุทธ์นะฮะเลขานุการกรมสรรพากรเนี่ยเป็นตัวแทนรับหนังสือ
ซึ่งประธานชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทยเนี่ย
เขาบอกเลยว่าที่เขามาวันนี้ที่เขามาหาประธานบอร์ดการสลากเนี่ย
ที่ได้ทำโครงการสลากดิจิทัลออกมาเนี่ย
ตนเนี่ยไม่ได้คัดค้านนะรู้ว่าวันหนึ่งมันจะต้องขายในแพลตฟอร์มออนไลน์อยู่แล้ว
ไม่มีใครยื้อได้อยู่แล้วนะครับแต่พวกตนคัดค้านในวิธีที่มีการเชิญชวน
ให้คนเนี่ยเข้ามาขายสลากดิจิทัลทั้งที่กลุ่มผู้ค้าสลากเสรีเนี่ย
ถามจริงว่าอาชีพนี้มีคนอยู่สามหมื่นคน ที่เขาเราเราจะเห็นว่าเราไปไหนก็แล้วแต่เขาจะเดินขายลอตเตอรี่เนี่ย
เมื่อกี้ตัวเองเพิ่งกลับจากหนองคายเขาบอกว่าขายไม่ได้พี่มดเขาบอกเขาขายไม่ได้
ทั้งทั้งที่คนเริ่มกลับมาท่องเที่ยวนะแต่ขายไม่ได้เพราะว่าทุกคนถึงบอกว่าลองไปดูว่าเป๋าตังค์อะ
ตอนนั้นเราแจกเงินผ่านเข้าแอปเป่าตังค์ทุกคนมีเป๋าตังค์หมดพวกเรายังมีเป๋าตังค์เลยแอป
เขาบอกว่าวันนี้เขามีสามหมื่นคนสามหมื่นคนเนี่ยปรากฏว่าสามหมื่นคนถูกตัดสิทธิ์การขาย
หรือเป็นการไปตัดสิทธิพวกเขาอะแต่วันนี้ยังอยู่กระบวนการเรียกร้องขอสิทธิ์เหล่านั้น
เขาบอกเขาคืนไหมเขาคืนเขาคืนสิทธิ์ให้กับผู้ค้าสลากเสรีบ้างแล้ว

จึงอยากให้ชะลอการขายสลากดิจิทัลไว้ประมาณสักอะ คนละครึ่งแล้วกัน
จะประกาศ๒๐ล้านใบภายในปีนี้ใช่ไหมเอาสัก๑๐ล้านใบก่อน
สักอะเขาก็แฟร์นะพวกเขาก็แฟร์ไอ้สิบล้าน
พวกเขาจะได้ตั้งตัวกันไงตัวเอง

ตั้งตัวคือจะได้แบบว่าไม่ต้องเอาเงินไปถมถมถ้าสมมุติถูกงวดนั้นมันก็ดีไป
แต่ถ้าไม่ถูกอะ เพราะเขาก็ลงทุนกันไปแล้วอะ
ส่วนการที่กองสลากจะนำสลากไปขายตามปั๊มน้ำมัน สองพัน จุดน่ะ
เขาก็บอกเฮ้ยมันก็เป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะ
เพราะบางจุดเนี่ยมันก็เป็นจุดที่พวกเขาขายกันอยู่แล้ว

หากกองสลากไม่มีการตอบรับกลับมาเนี่ยเซลล์สิบเจ็ดกรกฎาคม
พวกเขาจะยกระดับจะยกระดับการเรียกร้องฮะ
โดยผู้ค้าสลากเสรีรายย่อยทั่วประเทศไทยเนี่ย
จะเดินทางไปคราวนี้ไม่ได้ไปที่กรมสรรพากรแล้วนะ
ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลเลยไปเรียกร้องเลย
ขณะที่สมาชิกกลุ่มผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทยนะครับ
เขาบอกตนเดินทางมาจากจังหวัดอ่างทองอืม
วันนี้พวกเขาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะตัวเขานะ
พวกเขากลุ่มของเขาเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการขายสลากดิจิทัล
อยากให้สลากดิจิทัลแล้วก็สลากใบเนี่ย

แต่ขอให้มันมีปริมาณพอพอดีกันได้ไหมอะ
เพราะตอนนี้ถ้าสมมุติว่าตีไปที่สิบล้านใบก็คือ
ถ้าไปอยู่ที่สิบล้านใบแต่ถ้าไปยี่สิบก็คือยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากร้อยหนึ่ง
เขาก็บอกว่าตัวเขาเองอะ เขารับ อืมเขารับมาแพงแล้ว
อันนี้บางคนเขาได้รับมาตรงไงเขาบอกเขาขายแปดสิบบาท
มันก็มีแบบว่าเพราะบางเจ้าเขาขายแปดสิบเหมือนกันบางเจ้าเขาขายแปดสิบ
คุณไปแถวที่แบบว่าสลากแปดสิบบาทมีไม่ใช่ไม่มีแต่พอมันจัดเป็นชุด
มันจัดเป็นแบบอู้เลขนู่นเลขนี่เลขดังเลขอู้เลขนั้นเลขเนี่ย
มันก็แพง ถูก คือตัวสลากในตลาดมันหายไป อ่าเพราะไป อยู่ในมุมของทางอืม
พอมีสลากดิจิทัลทำให้ทุกวันนี้พวกเขาทำมาหากินกันยากขึ้น
ทุกวันนี้คนต่างจังหวัดลำบากกันอยู่แล้วเขาว่าอย่างนี้นะฮะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยลำบากหากินลำบากอย่างที่เมย์พูดว่า
ยางพาราก็ตก ปาล์มน้ำมันปาล์มขึ้นแต่ก็ปาล์มก็ตกถูกต้องไหม
ข้าวก็ก็ไม่ได้กำไรอะ อันนั้นคือข้าวเปลือก
ถูกข้าวเปลือกใช่ไหมเขาบอกทุกวันนี้พ่อแม่พี่น้องเนี่ย
ก็ลำบากกันอยู่แล้วข้าวของก็แพงอยู่แล้ว
อย่าทำให้เขาไม่มีอาชีพกันเลยเขาก็ว่าอย่างนั้น

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา